ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
นี่ไงไปยืมของแล้วไม่มัดจำ
ตั้งแต่ถอดไปรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้น

รู้อย่างนี้ถอยไปตั้งนานอุ๊ยสดใสขึ้น
ต้องบอกเลยคุณแอมเนี่ยท่าดีทียังไม่เหลว

ยังท่าดีอยู่เพราะว่าอะไรตอนนี้มีแล้วนะคะ
เงินในกระเป๋าตอนนี้รับไปหน่อแล้วค่ะ

ผ่านเพลงที่สามนะครับรับไปแล้วสองหมื่นบาท
นั่นหมายความว่าหากคุณแอม ไม่อยากจะเล่นต่อ
อยากจะหยุดสองหมื่นบาทได้ไปเลยเอากลับบ้านไปเลย
แต่ว่าหนทางยังสวยหรูตัวช่วยก็ยังไม่ได้ใช้คุณป่า
แล้วก็เหลืออีกแค่เจ็ดเพลงเท่านั้นที่จะคว้าเงินล้านไปได้

หมื่นบาทกับหนึ่งล้านบาทโอ้โหมันแตกต่างกัน

กันเหลือเกินนะสองหมื่นนี่ซื้ออะไรได้ใดเป่าผม

ได้ไหม เครื่องอบได้นะ เราซื้อเครื่องใหญ่ เครื่อง

ห้าหัวไม่รู้ ไม่ใช่
จานตรงเนี่ย คุยกันด้วยไง

เออคุณป่าคะ มันใกล้ชิดไปปะคะ ใกล้ชิดขนาดนี้ แล้วก็สมมติมาร้านคุณแอม ค่ะ
เคยเมาส์คนนี้ไว้แล้วคุณแอมก็ไม่ได้อยากบอกหรอก

แล้วบังเอิญจะต้องเข้ามาอยู่ในหัวอบสามคน
สมมุตินะแล้วแบบไม่ชอบหน้ากันน่ะ

เธอจริงไหมที่ช่างเสริมสวยอะ
เขาบอกว่าฉันน่ะนมเบี้ยวไปข้างหนึ่ง

ว่าอะไรผู้หญิงต้องแบบว่าเสริมสวย

บ้านให้อภัย ใช่ทุกคนต้องสวยหมดนะ

ไม่ได้มั่นหน้านะคะ

เนี่ย ท่ามันเยอะอะก็ต้องแบบว่าไม่ได้มั่นใจแต่ท่าเยอะไง
แอมตอนก้มไปคุยกับนิกอะนิกไม่เท่าไหร่หรอกแต่ข้างหลังเนี่ยโอ้โห

หลังจากคุยสบายกันไปหายตื่นเต้น
มารายการเราเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะ

ใช่ เอาละครับผมว่าคงจะได้เวลาแล้ว
มาถึงเพลงที่สี่กันเลยดีกว่า
เมื่อกี้เพลงที่สาม สองหมื่น
เพลงที่สี่นี้มูลค่าสี่หมื่นบาทแล้ว

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่ครับ

อยากรู้จังเลย จังหวะมาตรฐานมากเพลงนี้

เพลงที่สี่มูลค่าถึงสี่หมื่นบาท
เมื่อกี้เปิดอินโทรให้ฟังไปแล้ว

ตอนนี้มีอยู่สองหมื่นบาทนะฮะ

คุณค่ะคุณก็จะได้ครึ่งหนึ่งนะคะ

ตัวช่วยของเราก็ยังมีอยู่นะคะ นะครับควบคุมสติและอารมณ์ไม่ดีนะครับอย่างที่เรา
เคยบอกเพราะฉะนั้นสำหรับเพลงที่สี่นะครับฟัง

ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ
ตัวช่วยจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ นะครับตกลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
เป็นเพลงที่สี่แล้วนะครับที่คุณแอมตกลงตัดสินใจที่จะเล่นนะครับแล้วโดยไม่ใช้ตัวช่วยของเราเลย ค่ะ
เป็นเพลงที่สี่แล้วถ้าเธอทำได้เธอก็จะสามารถเก็บตัวช่วยเอาไว้ทั้งสามตัวให้อยู่เหมือนเดิมได้

ขอให้คุณแอมนะครับทำให้ได้เหมือนทั้งสามเพลงที่ผ่านมาก็คือไม่มีความกดดันนะครับ
ร้องไปด้วยความมั่นใจนะครับแล้วก็มีสติเนื้อเพลงให้ถูกต้องทั้งหมดก็จะคว้าสี่หมื่นบาทให้ได้

ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงที่สี่นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ

สวัสดีครับ
ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน
ถึงได้จับอยู่ได้ตลอดวัน

มีเวลาทำงาน
ใครบ่นถึงฉันถึงจะมาเจย

คนบนคงไม่ใกล้ไม่ไกล
ไม่ไม่เปิดเผย
อยากเห็นคนที่เฝ้าบนหา
อยากเห็นหน้าตาของเขานั้นจังเลย
จะสูงต่ำดำขาวแค่ไหน
จะขี้เลโลบหล่อปานได้
จะมอบใจให้เลย
ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน
ถึงได้จามอยู่ได้ตลอดวัน จนไม่มีเวลาทำงาน
ใครบ่นถึงฉันถึงจะประจานหาเธอ
คุณป่าคะ อันนี้คือออกจากบ้านมาแล้วกลัวหลงทางหรือว่าอะไร ครับ
เวลาไปตามหาที่โรงพยาบาลหรือตามโรงพยาบาลสัตว์ก็ได้รู้ว่าหมาใคร
อันนี้ก็ฝังฝังชิปเอาไว้ อันนี้ก็เป็นสไตล์
แต่ถ้าระวังอย่าให้ชิปหายนะครับ จะหาไม่เจอ
อันนี้ถ้ารุ่นไม่ใหญ่เล่นไม่ได้จริงนะคะ

คอยรักษาให้ดี เพราะว่าชิปนี่มันราคาแพงแล้วมัน

เมืองนอกไม่มีหายนะประเทศไทยเนี่ยแหละทำของหายบ่อย

คุณ คุณแอม ค่ะ

เพลงนี้นะครับก็ชื่อเพลงว่าฮัทเชยที่รักนะครับ
ของคุณจิ้งหลีดขาววงเทวันนั่นเองนะครับ
ก็เป็นเพลงดังเพลงแรกในชีวิตของคุณจิ้งหลีดขาวเลยนะครับ

ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนู่นนะครับ
แต่งโดยคุณวิชาสโมสรครับ

มั่นใจแค่ไหน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
มากกว่าสามเพลงที่ผ่านมาไหมหรือน้อยกว่า น้อยกว่า

ก็คือยังคงถ่อมตัวเหมือนเดิม

สำหรับเพลงที่สี่ มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
คุณแอมร้อง ได้หรือว่าร้องผิดครับ
รอเลย

มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณแอมร้อง
คุณแอม ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน